ดูเรื่องระทึกที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านภาวะหนักมากเห็นอะไรลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาในน้ำ
ขอนไม้เหรอ โอ้โห จราเข้ แล้วไม่ใช่ลูกจระเข้ตัวเล็กๆนะคะ
สองเมตรค่ะความยาวสองเมตรค่ะรีบแจ้งกู้ภัยเลยบอกช่วยจับมันที
ร้อนถึงกู้ภัยค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกัน
กู้ภัยสุพรรณบุรีเขาบอกว่าต้องสวมบทเป็นไกรทองเลยนะ
นำอุปกรณ์จับเจ้าจราเข้ตัวนี้คุณดูสิ
มันไหว้ลอยหน้าลอยตาอยู่ในบึงบ้านโพที่ตำบลบ้านโพแบบสบายใจเลยนะคะ
ก็อย่างที่บอกตัวมันยาวสองเมตรว่ายอยู่ใกล้ขอบตลิ่งเลย
เขาก็เลยใช้เครื่องช็อตปลาค่ะมาช็อตจราเข้ก่อน
เพื่อให้มันหมดแรงไม่ไหว้หนีจากนั้นกู้ภัยก็ลงไปเลยนะคะ
เอาตัวเจ้าจราเข้ตัวนี้ขึ้นมาจากน้ำเอาเชือกมัดปากมัดขาหน้ามัดขาหลัง
จราเข้ตัวนี้ค่ะความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรหนักสี่สิบกิโลกรัม
ราเข้ถ้าเจอเอามาเลี้ยงไม่ได้นะคะเขาเป็นสัตว์คุ้มครอง

สัตว์ประเภทเลื้อยคานโดนมัดท่านี้ทุกตัวเลยเห็นไหมล่ะ

แต่มันเป็นสัตว์ที่แข็งแรงคือแรงมันเยอะมากนะคะ

ทีนี้ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวบึงบ้านโพค่ะ

ยังเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ในบึงนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันค้นหาค่ะ
แต่หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอ
ตอนนี้เลยทำได้เพียงแค่จัดกำลังออกตรวจตราม
ไม่ให้เกิดอันตรายกับชาวบ้านที่มาเล่นน้ำหรือว่ามาหาปลา

แล้วสองอีกหนึ่งตัวอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน

เพราะว่าตัวใหญ่ก็เริ่มตัวเต็มวัยแล้วนะ
อิ่มก็ไม่เท่าไหร่แต่ตอนหิวเนี่ยไม่รู้เลยจริงว่ามันจะไปหากินอยู่แถว
เดี๋ยวคนไหว้อยู่แล้วมาไหว้ด้วยกันเนี่ยนะ
หันหันไปอื้อหือลอยอยู่ข้าง